หำโหดหำ โหดคือในหำเนี่ยเป็นรปภ. ค่ะ
แล้วไม่พอใจทั้งตัวคนที่เป็นพี่เขย
บุกเข้าไปก่อนเอาปืนยิงก่อนเลย
หลังจากนั้นไปยิงเพื่อนร่วมงานด้วยครับ
๒ศพจากฝีมือในหำคุณผู้ชม
ตำรวจสภจตุรัสครับไปตรวจสอบบ้านหลังแรกก่อน
อันนี้เนี่ยเป็นในหมวดทางหลวงละหารนะจังหวัดชัยภูมิ
เจอร่างของนายพงธรสงเคราะห์ธรรมอายุสามสิบเอ็ดปี
โดนยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าคอเข้าหน้าอกแล้วก็ไหล่ซ้ายครับ
แล้วก็มีเหตุคนโดนยิงเสียชีวิตที่บ้านอีกหลังหนึ่ง

เป็นศพของนายวิชาชัยภูมิอายุเจ็ดสิบสองปี
โดนยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าหน้าผากแล้วก็ลำตัว
เสียชีวิตอยู่บนโซฟาครับ ไปสอบสวน
นายสุรศักดิ์ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของนายวิชา
เนี่ยคุณผู้ชมฮะนายวิชาซึ่งเสียชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
ตัวลูกเลี้ยงเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุวิชา
ก็นั่งดูทีวีอยู่แล้วก็มีในหำหรือว่าสุขชัย
ซึ่งเป็นน้องเมียของนายวิชาและเป็นรอปภหมวดทางหลวงละหาร
เรียกให้ไปเปิดประตูอ้างว่าจะมาเอาหมูแล้วจะไปทำกับข้าวจะไป ใส่บาตร ค่ะ อืม
แล้วก็ชักปืนมายิงนายวิชาในสองนัดซ้อนจนเสียชีวิตเลยครับ
หำยังไม่หยุดแค่นั้นคุณผู้ชม ไปที่หมวดทางหลวง
แล้วก็ไปเรียกพงธรพงธรเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานของนายหำ
เรียกพงธรมาเปิดประตูเปิดประตูปุ๊บในหำเอาปืนกระบอกเดียวกัน
นี่แหละยิงใส่ไปห้านัดซ้อนครับแล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
วงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้คุณผู้ชมฮะนี่จังหวะนี้ครับ
ขี่บึงมาคนเดียวแบบนี้เลยต่อมาตำรวจไปตรวจค้นบ้านของในหำ
เจออะไรบ้างไปเจอปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกปืนลูกโม่หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีดปลายแหลมห้าเล่มโอ้โหอาวุธทั้งนั้น มีเข็มทิศด้วยนะ
ซ่อนอยู่ในเป้ครับ น้องชายของนายหำคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ พี่เขย พี่เขยไปปลูกแก้วมังกรในที่ดินมรดกก็มีการแบ่งกันแล้วนะ
แต่ว่าในหำเนี่ยเข้าไปตัดต้นแก้วมังกรทิ้งหมดเลย
แล้วทั้งคู่ก็ยังมีปากเสียงกันนะคุณผู้ชม
เรื่องที่ว่าพี่เขยก็คือนายวิชาเนี่ยชอบเข้าไปตัดต้นไม้ที่ล้ำเข้ามาบ้านในหำ
ส่วนในหำซึ่งเป็นพี่ชายของผมเนี่ยก็เป็นคนอารมณ์ร้อนด้วย
สะสมปืนด้วยแต่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะ
ว่าพี่หำเนี่ยจะถึงขั้นมายิงคนเสียชีวิตอะ
ขณะที่ลูกเลี้ยงของผู้ตายครับบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยในหำโทรมา
ว่าจ้าง สองพัน บาทให้เอารถไปส่งต่างอำเภอ
แต่ตนไม่ไปนะ ก่อนที่น้องจะโทรมาบอกว่า
พี่หำยิงพ่อตายไปแล้วนะก็เลยเชื่อว่าในหำน่าจะลวงตนไปฆ่า
แล้วกะจะชิงรถหลบหนีไปครับ ส่วนทางด้านน้องสาวของคนตายนะ
เขาเชื่อว่าเอ๊ะปมเหตุในการก่อเหตุเนี่ย
น่าจะมาจากที่ในหามาหวงสมบัติหรือเปล่า
เพราะอะไรรู้ไหมถึงคิดแบบนั้นก็เขาเคยขู่ไง
ขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรเลยอะโหลองฟังดู
วันอาทิตย์มา พี่ชายเราเนี่ยจะ
เดินไปไม่ให้ไปก็ไปตัดต้นไม้แกก็ไป ถางย่าถางอะไรให้
แต่พี่ชายน่ะพี่ชายเราเนี่ยแต่ไอ้คนนี้มันไม่ให้เข้าไป
ไม่ให้ใครเข้าไปแล้วพี่พี่สะพ้ายเราน่ะบอกว่า
ใครก็ช่างหรือถ้ามามาบ้านหลังนี้หลังหลังแรกเนี่ย
หลังในอย่าไปเขาไม่ให้ไป ก็ตัดพี่ตัดน้องกันเลยน่ะ
เขาเพิ่งมาเนี่ยมาไม่นาน มาไม่นานเลยเนี่ยดูที่น่ะ
มาก็มาฆ่าเอาเลยนะเขาบอกว่าจะฆ่าล้างโคตร
จะฆ่าหมดเลยพูดอย่างงี้เขาได้จังหวะอะไรอะ
ที่พี่สาวไม่อยู่เนี่ยพี่สาวไม่อยู่
คุณผู้ชมคนที่โดนยิงเนี่ยมีสองคนนะ
หนึ่งเลยคือนายวิชา อีกคนหนึ่งคือพงธรพงธรเนี่ยเป็นเพื่อนรปภกับนายหำคนก่อเหตุครับ
ก็เลยต้องไปถามเพื่อนรอปภคนอื่นๆเขาก็เล่าให้ฟังนะว่า
หำกับพงธรเนี่ยขัดแย้งกันมานานแล้ว

คือพงธรไม่ชอบคล้องลวดปิดประตูในตอนกลางคืน
แล้วก็ชอบมากลั่นแกล้งในหำด้วย
อย่างสองสามวันก่อนเนี่ยก็เพิ่งมีปากเสียงกันเคยทะเลาะกัน
แล้วในหำก็มาลงมือยิงพงธรเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตเลยครับ
ร่างของนายพงธรถูกนำมาไว้ที่วัดในพื้นที่เป็นการชั่วคราวก่อนนะ
ก่อนจะส่งไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดกระบี่ครับ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็อยู่ระหว่างติดตามตัวในหำมาดำเนินคดี
โอ้โหตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะคุณผู้ชม

ในหำเนี่ยเพราะว่าเขามีปืนติดตัวด้วยนะครับ